ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ

รอปภที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะได้ของขวัญเยอะมาก
จนต้องเอาโต๊ะมาต่อต่อต่อเพื่อวางของขวัญนะคะ
กว่าชิ้น แล้วเขาบอกว่ารอปภที่หมู่บ้านแห่งนี้
นี่คือหมู่บ้านพัดศรหนึ่งค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเรียบคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ลูกบ้านนำของขวัญมามอบให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
รอปภของหมู่บ้านต้องตั้งโต๊ะเลย
เดี๋ยวลองมานับดูนะคะว่ากล่องของขวัญที่ว่านี้มีเยอะขนาดไหนนะคะ
คุณพี่รอปภหมู่บ้านพัดศรหนึ่งบอกว่าเท่าที่นับของปีนี้มากที่สุดค่ะ
ชิ้น ต้องใช้โต๊ะวางเรียงต่อกันสิบสามตัวกินพื้นที่ยี่สิบสี่เมตร
ถ้าจะเทียบให้ดูก็คือเหมือนรถทัวร์สองชั้นจอดต่อกันสองคัน
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้นะคะเยอะค่ะ
ประธานนิติบุคคลหมู่บ้านพัดศรหนึ่งค่ะนายชัยนารินวัฒนาวงศ์
บอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านอยู่สามร้อยสามสิบสามหลังแต่อยู่จริงเนี่ยไม่เกินสามร้อยหลังนะคะ
ก็มีการบริหารงานกันแบบนิติบุคคลนะคะรอปภก็จ้างกันเอง
มีประกันสังคมมีเงินเดือนทุกปีลูกบ้าน
จะให้ของขวัญกับรอปภแบบนี้แหละเป็นประจำ
คือร้อยละเก้าสิบของคนที่อยู่ในหมู่บ้านให้ของขวัญนะคะ
พอให้ของขวัญก็ติดเลขที่บ้านว่าเออจากบ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องราวน่ารักของคนในหมู่บ้าน

ภเขาทำงานดีจริงๆอะเขายกตัวอย่างให้ดูว่าช่วงน้ำท่วมใหญ่นะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลูกบ้านไม่อยู่แต่รปภอยู่ อยู่เฝ้าบ้านให้แล้วก็เอาเรือคอยรับส่งคนเข้าออกหมู่บ้านตลอดเลย
อะค่ะ รปภนี่เขาดีเขาดีมากทุกคน
หนึ่งไว้ใจได้เรื่องบ้านอะไรปีใหม่นี่แหละก็ฝาก
เขาจะได้ดูทุกบ้านอะไรแต่ว่าถ้าเราฝากไป
เขาจะเน้น ว่าเขาจะดูให้

ที่เขาแบบไม่ทอดทิ้ง ดูแลลูกบ้านเราแบบเหมือน เหมือนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเหมือนเป็นบ้านของเขาอะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าประทับใจใน ใน ใน ความมีน้ำใจของเขาด้วย
แล้วมันก็เป็นประเพณีอย่างนี้มาเกือบทุกปี
แต่ปีนี้ก็มากมากสุดเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าทุกปีป้าป้าก็ได้ถ่ายรูปทำเก็บหลักฐานอะไรไว้ดูแลดูดูไว้ตลอดนะคะ
ก็เป็นเป็นกำลังใจให้เขาด้วยแล้วก็ พวกเราก็มีความสุขอะ
ทีนี้ค่ะหัวหน้ารอปภค่ะนายไกรทองเหมือนภูเขียว
ก็บอกว่าของขวัญเยอะที่ได้มาก็จะเอาไปจัดสรรเป็นเก้ากองนะคะ
ตามจำนวนรอปภที่มีอยู่แล้วก็จะจับสลากกันว่าใครได้กองไหน
แล้วก็จะนำของขวัญที่มีราคาใกล้เคียงกัน
กระจายให้ครบทุกกองเพื่อความเท่าเทียมค่ะ ผมก็อยากจะให้รปภทุกๆที่ครับทุกๆหมู่บ้านหรือทุกที่ของบริษัทหรืออะไรก็ตามอยากได้รับสิ่งดีๆจากลูกบ้านครับแล้วก็ ให้ทำหน้าที่ดีๆครับผม ได้ความเนี่ยความไว้วางใจจากลูกบ้านและได้ของขวัญเหมือนพวกผมเนี่ยครับ

รอปภบอกว่าจะมาจับสลากแบ่งของขวัญกันนะคะ
นี่ค่ะทำดีก็ต้องได้ดีค่ะ

ลูกบ้านน่ารักรอปภก็พร้อมจะทำงานให้อย่างเต็มที่นะคะ
ทุกอาชีพเขาก็มีเกียรติในอาชีพของเขานะคะ